คุณผู้ชมวันนี้เรามีหนึ่งเรื่องเป็นเรื่องราวที่สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกคนได้
คนที่มีอวัยวะครบสามสิบสองมีมือมีเท้าพูดได้เดินได้อย่าเพิ่งท้อ
เหมือนหนุ่มนักศึกษาคนนี้เป็นนักศึกษาช่างยนต์พิการมีแค่ครึ่งท่อนบนเท่านั้นท่อนล่างไม่มี
เขาต้องการที่ยืนในสังคมต้องการที่ฝึกงานต้องการคนให้โอกาสเขาก็เลยไปโพสต์
มีเพจหางานเชียงใหม่ของชาตรีกรวัชรธาดาครับเขาโพสต์ว่าสวัสดีครับ
ผมชื่อตอสตอนนี้ผมเรียนช่างยนต์อยู่ครับแล้วเดือนตุลาคมนี้ผมต้องไปฝึกงานตามอู่
ศูนย์บริการซ่อมแล้วครับแต่ผมอาจจะไม่เหมือนช่างทั่วไปตรงที่ว่า
ผมมีแค่ครึ่งท่อนไม่ทราบว่าพอจะมีอู่หรือว่าศูนย์บริการซ่อมที่ไหนรับผมฝึกงานบ้างครับ
ขอเป็นอู่ซ่อมมอเตอร์ไซค์ครับตามหาที่ฝึกงานในเทศบาลเมืองเชียงใหม่
คุณผู้ชมดูสิครึ่งท่อนแต่เขาไม่ย่อท้อแล้วก็ไม่หยุดที่จะทำมาหากิน

นะครับผู้สื่อข่าวก็หาเลยครับตามไปหานายชาตรีกรวัชรธาดานี่ไปเจอที่บ้านอายุยี่สิบสองปี
นักศึกษาช่างยนต์วิทยาลัยสารพัดช่างเชียงใหม่อยู่บ้านเช่า
หลังนี้ไม่มีเลขที่ในชุมชนบ้านยวมอำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่
คุณชาตรีน้องชาตรีเขาเล่าให้ฟังแบบนี้ภูมิลำเนาเขาเป็นคนแม่ห้องศรครับ
มีพี่น้องห้าคนแต่ว่าพ่อแม่เขาแยกทางกันก็ย้ายมาเชียงใหม่กับน้องอีกสองคน
เรียนจบมสามจากโรงเรียนศรีสังวานแล้วก็มาเรียนต่อที่แผนกช่างยนต์
ต้องการจะมีอาชีพเป็นของตัวเองกำลังจะจบหลักสูตรก็อยากหาที่ฝึกงาน
ก็เลยโพสต์ลงเพจเฟซบุ๊กดังกล่าวไปฟังเสียงของคุณชาตรีครับ
ไม่ต้องไม่ต้องเป็นสถานประกอบการที่ใหญ่ๆอะไรก็ได้ครับเป็นแบบเป็นอู่เล็ก ๆ ที่แบบ
ให้ผมได้เข้าไปฝึกงานไปลองฝีมือแล้วก็ได้ทำในสิ่งที่ผมแบบอยากจะทำอะไรอย่างเงี้ยครับ
แค่นี้ก็โอเคแล้วถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ครับ
ถ้ามองผมภายลักภายลักอย่างที่เห็นเนี่ยครับ
มันก็อาจจะแบบคิดว่าทำไม่ได้อะไรเงี้ยคือผมก็แค่ว่าเออที่ลงไปแล้วแบบน่าจะขอโอกาสอะไรเงี้ยเพราะว่าน่าจะลองอยากลองฝีมือตัวเองก่อน เขาอยากได้เพียงโอกาสนะฮะจากเรื่องราว
ถูกเผยแพร่ไปก็มีร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์หลายแห่งสนใจนะฮะจะรับชาตรีไปฝึกงานครับดูเขาก็กระโดดแค่คล่องขนาดนี้นะฮะขณะที่กระทรวงพัฒนา สังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็เสนอให้ไปฝึกเป็นไปฝึกอาชีพที่
พัฒนาศักยภาพและอาชีพคนพิการที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่พร้อมกับประสานองค์กรภาคธุรกิจเข้ารับฝึกงานตามความต้องการของชาตรี
ที่ปรึกษาของชาตรีเองก็บอกว่าทางวิทยาลัยก็พยายามหาที่ฝึกงานให้นะ
แต่ว่าด้วยร่างกายของเขาที่มีเพียงครึ่งท่อน
ทำให้แต่ละแห่งนั้นเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยของชาตรีเอง
แล้วก็เขาถนัดซ่อมรถจักรยานยนต์
ทำงานได้ทุกอย่างแต่ว่าถ้าเป็นรถยนต์
อาจจะมีเรื่องของความสูงความใหญ่ที่อาจจะแบบอันตรายกับตัวเขาเองนะ
ขอให้ชาตรีมีที่ฝึกงานแล้วก็มีอนาคตมีงานทำต่อไปแล้วกัน